ตอนนี้อยู่ที่สุเหร่า จำได้ เอาเอาเชือกผูกไว้หน่อยดิ ผูก

เอาเชือกผูกไว้ให้เขาได้ป่ะ เนี่ยผูกตรงเนี้ย ผูกตรงเนี้ย
นี่เฮ้ยเฮ้ย โอ้ควายใครเขาอะ เอ้า เฮ้ยไปหาตำรวจแล้วไปหาตำรวจที่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์หน่อยสตาร์ทมอเตอร์ไซค์หน่อยเร็ว
ตามมอไซค์หน่อย
เนี้ยผูกอยู่เนี้ยผูกอยู่เนี้ย
เฮ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โหใครใครรู้อ่ะเอ้า
เฮ้ไปหาจำหัวแล้วไปหาจำหัวที่
ตามอ้าวใจเลยตามอ้าวใจเลยเนี้ย
ตามอ้าวใจเลย
คุยกัน
มัดไว้ได้ปะพี่มัดไว้ได้ปะ มัดไว้ดีกว่าเดี๋ยวมันวิ่งถนนอีก

มันตื่นเดี๋ยวเจ้าของก็น่าจะมา ดีไม่ชนเด็กนักเรียน
พี่หลักมันหลุด อยู่นี่นะอย่าไปไหนอยู่นี่นะอย่าไปไหน โอเคเรา โอเคเราอย่าไปไหนนะ หมดเลยตรงมือผม ปิดประตูไว้ได้ไหมพี่
เปิดมามันออกมานี่ไงพี่เดี๋ยวมันออกมาโดนรถเขาอีกไง ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเราเจ้าของมา
ไปไหนมานี่มานี่อย่าไปไหนตึงแล้วเชือกตึงแล้ว
เจ้าของก็น่าจะมา
จับผูกแวงไว้เลยเดี๋ยวของมันมา เดี๋ยวเจ้าของก็มา
แล้ว มานี่ มาเร็ว มานี่ มานี่ มา มาเร็ว มาเร็ว